เอาล่ะคุณผู้ชมข่าวนี้ดราม่า
สามีของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงนะ
โพสต์บอกเลยครอบครัวผมแตกแล้วทุบโต๊ะปั้ง
แตกเพราะอะไรทางสามีของผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่แหละที่เป็นผู้ชาย
ทำให้ครอบครัวผมแตก เอามาเลยเงินหกหมื่นเอาค่าอะไรครับ
เอามามาเป็นค่าสินสอดและจะพาภรรยาไปอยู่ด้วย
จะได้ไม่ต้องหลบซ่อนโอ้โหโพสต์แบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวต้องฟังความสองฝ่ายนะ
เฟซบุ๊กนะฮะในจังหวัดเลยครับโพสต์ข้อความบอกว่า
ขอใช้พื้นที่โพสต์ให้ชายที่เป็นชู้กับภรรยาของตนทราบว่า
ตนจดทะเบียนสมรสกับภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หากอยากแสดงความเป็นลูกผู้ชายนำสินสอดหกหมื่นบาท
มาขอภรรยาตนไปจะได้ไม่ต้องหลบซ่อน
หลังโพสต์นำเสนอสร้างความตลกตกตะลึงครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามีการแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากล่ะ
ล่าสุดทีมข่าวไปเจอเจ้าของโพสต์ครับระบุว่า
ภรรยาของพี่เขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ตอนหลังเนี่ยเขารู้สึกระแคะระคายมาว่า
เริ่มสนิทสนมกันมากกับผู้ช่วยพยาบาลที่เป็นผู้ชาย
จนภรรยาของฝ่ายชายเนี่ยโทรมาบอกว่า
สามีนะเนี่ยมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเขาจริงนะ
จึงพยายามติดตามแล้วไปเห็นกับตาเขาบอกแบบนี้นะ
แต่อีกฝ่ายเนี่ยรีบขับรถหนีครับยิ่งทำให้ปวดร้าวมากเหลือเกิน
เขาพาลูกไปด้วยจึงอยากถามว่าทำไมต้องหนีลูกฮะลองฟังเขาก่อนนะ มีอคติอยู่ในใจอยู่แล้วมีความ
อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วมาหนีผมกับลูก ที่ผมแค้นใจที่สุดคือหนีลูกทำไม ทำไมเราไม่ควร ที่จะต้องหนีลูกเลยนะ แล้วหนี ครับ
ผู้ชายไปจนถึงทางแยกถนนใหญ่ ฝั่งผู้ชายก็เลี้ยวไปบ้านไปทางบ้านเขา
ฝั่งผู้หญิงถึงได้จอด อันนี้ผมสันนิษฐานว่า

เพื่อให้ได้วางสายและนัดแนะกันอีกทีหนึ่ง
ขนาดผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้หญิงที่เป็นภรรยาพี่เขาเนี่ย
ชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ชายที่สามีพาดพิง
เพราะว่าบอกไม่ได้เป็นไปตามที่สามีมาพูดหรอกนะ
เธอไปแจ้งความดำเนินคดีกลับกับสามีแล้วเหมือนกันนะครับ
ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดจะไปอยู่กับคนที่โดนพาดพิงด้วย

ไม่ได้อยากจะทำเหมือนตามที่เขาบอก
แล้วก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่า
แฟนหนูเนี่ยโพสต์อย่างนี้แล้วต้องการแบบนี้
ทางนั้นเขาไม่แน่ใจว่ารู้หรือไม่รู้หรือยังไง

เพราะว่าไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้วไม่ได้คุยไม่ได้สนใจอะไรกันแล้ว
แล้วเบื้องต้นได้มีการติดใจในการโพสต์ครั้งนี้ไหมครับ
ก็ติดใจค่ะมันก็ทำให้เสื่อมเสียเนอะ

มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดทั้งหมดอะไรประมาณนี้
คุณผู้ชมครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย

ตัดสินใจถึงความสัมพันธ์ที่มีกับสามีแล้วล่ะนะครับ
แต่เธอก็ยังแม่กังวลใจกับความรู้สึกของลูกด้วยเช่นกันครับ